คุณผู้ชมฮะเราติดตามข่าวนี้มาตั้งแต่ช่วงเมื่อวานตอนเย็น
และหลายคนเครียดกับการติดตามข่าวสาร
คุณผู้ชมฮะทางด้านของนักจิตวิทยาและก็จิตแพทย์
หลายคนออกมาบอกว่าปรึกษาออนไลน์กันไหม

เพราะว่าตอนนี้เป็นห่วงเหลือเกินคนที่ติดตามข่าวสารนะครับ
จิตแพทย์ออนไลน์อย่างอูก้าซึ่งเป็นอาสาเยียวยาใจฟรี
ก็ถือว่าเป็นบริการให้คำปรึกษาจากจิตแพทย์
หรือว่านักจิตวิทยาผ่านวีดีโอคอร์
ดังนั้นคุณผู้ชมที่อาจจะเครียดจากการติดตามข้อมูลข่าวสารหรือ

คนที่อยู่โดยรอบแวดล้อมโดยรอบได้หมด
เพราะว่าเมื่อวานนี้เชื่อว่าแบบหลายคนคนรู้จักของคุณผู้ชม
อาจจะอยู่ในห้างนั้นแล้วต้องวิ่งหนีตาย
วิ่งกันออกมาข้างนอกดัง นั้นมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่ครับ
กระทบกับความรู้สึกแบบมาก

ดังนั้นสามารถนัดคุยได้เลยนะครับ
กับอูก้าจิตแพทย์ออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชันและเพจนี้นะฮะ
ซึ่งล่าสุดทางเพจอูก้าได้ประกาศ
สำหรับทุกท่านที่รับผลกระทบหรือประสบกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น

เพื่อพูดคุยกับทีมจิตแพทย์และนักจิตวิทยาออนไลน์
ผ่านทางแอปพลิเคชันอูก้านี้นะครับ

ส่งมาทางอินบ็อกซ์ที่เพจอูก้า

เพื่อให้ทุกท่านได้พูดคุยกับผู้ให้คำปรึกษา

จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับ
อูก้ารอรับฟังแล้วก็ดูแลหัวใจของทุกท่าน

และได้รับผลกระทบทางเหตุการณ์ในครั้งนี้
ขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ
คุณผู้ชมฮะนอกจากจิตแพทย์ออนไลน์อูก้าแล้ว

ยังโพสต์แสดงความห่วงใยแล้วก็แจ้งความประสงค์
พร้อมจะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบนะครับ

ขอร่วมไว้อะไรกับการสูญเสียผู้บริสุทธิ์

หรือได้รับอาการเจ็บป่วยจากเหตุการณ์ดังกล่าว
ปรึกษาแพทย์และจิตแพทย์ได้ฟรี
แอปพลิเคชันหมอดีนะครับ
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เช่นเดียวกันนะครับ
นี่ก็เป็นในส่วนของทั้งสองหน่วยนะฮะ
ใช่ค่ะรวมถึงสายด่วนสุขภาพจิตด้วยนะคะคุณผู้ชม
อันนี้เราจำเบอร์ไว้เซฟเบอร์ไว้

เขาก็จะมีสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินเนี่ย

แต่ว่าบางทีบางคนบอกว่าโทรไปแล้วไม่ค่อยติดเลย

ซึ่งสามารถที่จะล็อกอินเข้าไปจองคิวรับคำปรึกษานะฮะ
กรอกข้อมูลส่วนตัวตามขั้นตอนให้ครบถ้วนนะครับ
ทางนักจิตบำบัดก็จะได้ช่วยอธิบายช่องทางเข้าสู่ขบวนการรักษาต่อไป
โดยปรึกษาจิตแพทย์ออนไลน์ได้ในแต่ละครั้งใช้เวลาอย่างน้อยถึง สามสิบ นาที

ตรวจสุขภาพจิตสุขภาพใจกันหน่อยนะช่วงนี้
ใช่ยังต่อเนื่องเลยได้ไหมดิฉันขออีกนิดนึง
กรมสุขภาพจิตบอกว่าตอนนี้เตรียมจะตั้งศูนย์
เป็นศูนย์เยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบใครบ้างล่ะ
เหยื่อเองครอบครัวของเหยื่อหรือว่าผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
เรื่องนี้ทางอธิบดีกรมสุขภาพจิตอย่างแพทย์หญิงอำพร

หลังจากที่ทีมสหวิชาชีพให้การช่วยเหลือเยียวยาจิตใจ
ผู้ที่ประสบภาวะวิกฤตแล้วก็มีการส่งตัวผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปี
ขึ้นรถควบคุมตัวไปยังศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
บอกนะคะว่าวันนี้มาประสานดูแลเรื่องเกี่ยวกับสภาพจิตใจ
ของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์
ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งผู้ก่อเหตุเหยื่อครอบครัว
หรือคนที่อยู่ในห้างอยู่ในสยามภารกรเมื่อวาน
ถามอธิบดีกรมสุขภาพจิตเหมือนกันว่า
ท่านคะท่านได้คุยกับผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่หรือยัง

แต่ว่าจะต้องมีการประเมินสภาพจิตใจอย่างเป็นระบบ

บางรายอาจจะต้องบำบัดแบบต่อเนื่อง
ลองฟังอธิบดีกรมสุขภาพจิตหน่อยค่ะ
มาประเมินสภาพจิตใจ ของผู้สูญเสีย
ผู้บาดเจ็บหรือว่าผู้เกี่ยวข้องนะคะ
ซึ่งถ้าหากพบว่ามีประเด็นไหน
ที่เป็นส่วนที่เราสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้
ก็จะรีบทำการเยียวยาทางจิตใจ

คนที่เกี่ยวข้องนั้นกินข้าวได้นอนไม่หลับ

อาจจะมีการบำบัดต่อเนื่องระยะยาว
ซึ่งนอกจากการดูแลผู้เกี่ยวข้องในเชิงคดีแล้ว

เดี๋ยวตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็ต้องยังต้องมาทำงานภายในห้างด้วยนะครับ